อบอุ่นครับก็ทางผู้บริหารญี่ปุ่นก็
เหมือนกับเราก็ไปร่วมกิจกรรมกับเขาบ่อย
ก็เลยอาจจะแบบผูกพันเหมือนครอบครัวอย่างนี้
รวมถึงผู้บริหารไทยด้วยเขาก็เอ็นดูเราแล้วก็ให้ความไว้วางใจเรา
ปีที่หกมีอะไรพิเศษ
ปีนี้ก็จะเป็น เหมือนแอร์หรือว่าตู้เย็นเนี่ย ก็จะมีอะไรพิเศษ
คือเปิดปุ๊บเนี่ยก็คือจะทำความเย็นได้เร็วขึ้น
ส่วนตู้เย็นเนี่ยก็ยังคงคุณภาพเรื่องของรักษาความสดใหม่ของผักผลไม้ได้อย่างยาวนานอะไรเงี้ย
ก็ดีครับตามโฆษณาเลยครับดี
ดีดีครับผม อย่างที่เราทำบ้านใหม่นี่ก็คือ ทุกอย่าง
เพราะว่าจริงแล้วเราก็เรารู้สึกของเขามีคุณภาพจริงเราก็เลยแล้วเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็เลยใช้โดยทุกเหตุผล
อย่างตอนนี้บ้านใหม่เป็นไงบ้างคะตอน
เสร็จแล้วฮะก็จะเสร็จแล้วตกแต่งใกล้เสร็จแล้วครับ

ย้ายเข้าปีนี้แหละฮะก็คงอยู่ปีนี้แต่คงไปไปมากับบ้านเก่าแหละครับเพราะว่า ก็ยังผูกพันนะเนาะบ้านเก่าก็อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้วอะฮะ
ก็ค่อนข้างที่จะ ไปอยู่เลยคงไม่ได้คงอาจจะต้องไปมาก่อน
ก็คืออาจจะไม่ขายหลังเก่าด้วย
ไม่ขายอยู่แล้วฮะหลังเก่าไม่ขายอยู่แล้วก็เก็บไว้อย่างนั้นแหละครับ

อยู่กับแม่ซื้อมั้งบ้าเหรอ
ก็กลับมาเพราะว่าญาติอยู่ที่นี่ด้วย
แล้วก็บางทีเราอาจจะมีงานที่อยู่ในแถวนั้น

ก็อาจจะแบบบางทีอาจจะเหมือนกับว่ามีงานแถวบ้าน
เราก็อาจจะกลับมานอนที่บ้านเก่าอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นมากกว่า

เอาตามความสะดวกว่าจะเดินทางตรงไหน
ถูกต้องถ้าอยู่แถวบ้านใหม่ก็ไปนอน
ถูกใจมากเพราะว่าตามที่เราออกแบบ
แล้วก็คิดกับดีไซเนอร์อะไรอย่างนี้ครับ
พยายามแบบมีสวนเยอะในบ้านอะไรอย่างนี้
ก็ดูอบอุ่นดีดูแบบอยู่แล้วน่าจะชิล
ประมาณนี้ก็เลย

ตอนนี้ก็ไม่ได้มีใครก็เลยไม่ได้คิดถึงว่า
ทำเพื่อเป็นไว้ครอบครัวอนาคตไม่เลย

จริง งบบานปลายไหมคะผม

อะไรอย่างเงี้ย อย่างเรือนหอก็อาจจะเป็นอีกหลังหนึ่งในอ

โสดยาว โสดยาว
ไม่สนใจสาว สนใจ

พูดขำไปอย่างนั้นแหละเราไม่รู้หรอกอนาคตนะ

อันนี้คนที่รอนี่คือต้องเป็นแบบแบบไหนครับผม

พูดเล่นพูดเล่นอย่าเล่นไม่มีสเปคหรอกก็คือถ้าเจอใช่ก็ใช่

เหงาไหมคะเหงาไหมคะ
เหงาไหมเหรอคือตอนเนี้ย

ก็เหงาไหมตอนนี้ไม่เหงาเลยนะชีวิตแบบคือชีวิตดีอะ
ทำงานไม่เยอะมากถ่ายละคร แค่เรื่องเดียวแล้วนะแล้วก็
แล้วก็ที่สำคัญคือก็ได้ ตัวเองได้ออกกำลังกาย
ได้ทำกิจกรรมของตัวเองไปดูบ้านอะไรอย่างนี้
รู้สึกชีวิตก็พอดีครับตอนนี้
ไม่กลัวเลยฮะไม่กลัวเลย
แล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าจะแต่งหรือไม่แต่งอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มันอยู่จนชินแล้วอะเอาจริงนะ ก็เลยคิดว่าถ้า
ถ้าสมมุติมีใครก็เขาก็น่า
จะเป็นสไตล์เราอะถึงจะลงตัวกันนะครับ

ไม่ได้อยากหรือว่าไม่ได้ไม่อยากแต่ง
ตอนนี้ก็อยู่แบบนี้ก็อยู่แบบนี้ครับ

เพราะว่าอยากทำอะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็คือพอดีพอดีก็คือ
งานอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากแต่ก็ได้ดูแลตัวเองได้ดูแล
โอ้ยไม่ไม่เคยคิดอยากจะโก
เลยจริงๆนะก็
จริงแล้วก็อยากจะก็อยากจะบอกแบบน้องหรืออะไรที่อยู่ในวงการเนี่ยอย่าไปหวังตรงนี้เลย
เพราะว่า การเป็นนักแสดงคือ คือถ้าเราแบบ รู้หน้าที่ตัวเองว่านักแสดงคืออะไรอะมัน

มันก็มันก็หายไปเองเพราะว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะมาแบบกรอบโกยได้ตลอดไป
มันก็จะมีทั้งแบบช่วงที่แบบดีช่วงที่ไม่ดีผสมกันไป
เราก็ต้องเข้าใจมันแล้วเราก็จะอยู่มันได้อย่างมีความสุขนะ
ผมเนี่ยทำงานมาผมไม่เคยคิดว่าจะต้องแบบรวยหรือว่าต้องเอาอีกอะไรอย่างนี้ไม่มีเลย
คือที่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็อยู่ของผมอยู่แบบเรียบ
อย่างนั้นแหละ แต่ว่าตั้งใจปีนี้ตั้งใจรับงานน้อยลงด้วยด้วยตัวเอง ไม่
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าผมเป็นคนรับงานน้อยตั้งแต่แรกแล้ว
ช่องสามก็จะรู้อยู่แล้วว่าผมแบบไม่รับงานซ้อน
ก็คืออาจจะแบบซ้อนละครได้แบบนิดหน่อยจะปิดแล้วถึงค่อยเปิด
เขาก็จะรู้ก็เพราะเราก็แบบทำงานแล้วเรา
ถ้าเราทำงานเจ็ดวันเราจะแบบไม่ค่อยสบายแล้วทำออกมาไม่ดี
อย่างเงี้ยครับ อีเวนต์นี่คือต้องต้องตรงกับเราอย่างที่บอก อย่างอีเวนต์ล่ะคะ
ก็คือถ้าเป็นงานแบบว่าไม่ได้ตรงกับเราเราก็ไม่ทำ
ครับอืมก็ ไม่กลัวแฟนๆคิดถึงเหรอแบบ กลัวกลัว
แฟนคิดถึง เห็นไหมได้ได้โอ้ได้โอกาสอ้อนเลย
อะแล้วก็ก็ต้องรับอีเวนต์ไง ก็ จริงๆอะ
ก็จริงก็คิดว่าน่าจะมีงานที่ได้เจอแฟนคลับแหละ
แต่ก็เราก็ไม่ได้แบบบางทีงานมันไม่ตรงอะ
เราก็ต้องอาจจะไม่ได้เจอไม่ได้เจอแต่แค่คิดว่ายังไงก็ต้องมีงานช่อง๓
ไม่ต้องได้เจอกันแหละอะไรอย่างนี้ก็

มันไม่ต้องเจอกันแบบบ่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็รู้สึกแบบว่ากำลังดี
ผมว่า ห่างกันก็ดี

เก่าๆอะค่ะที่แบบว่าเออห้างแตกแฟนตามมาอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ

อะไรที่มันดีเราก็คงแบบมันก็ติดอยู่ในใจเราแหละ
แต่ผมเป็นคนที่แบบไม่ได้สนใจอดีตเท่าไหร่
ก็คือทำปัจจุบันให้มันปกติ
ก็ทุกอย่างมันก็เป็นอดีตไปหมดแล้วอะ
ไอ้ที่เคยมีความสุขความทุกข์อะไรอย่างนี้

เราก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีแบบนั้นอีกหรือจะไม่มีอีก

วัน ละครฮะปิดกล้องแล้ว
ครับรอยเลี่ยมมัญญาก็ปิดกล้องแล้ว
โหสนุกมากวันสุดท้าย
ก็ไปปิดไปปิดตัวบ้านบ้านของหลุยอะครับ
ก็ก็น่าจะได้ดูกันแล้วล่ะครับ

น่าจะกลางปีนี้ก็น่าจะได้ดูร้อยเล่มารยานะครับ
ก็คิดว่าน่าเป็นละครที่สนุกอะ
ก็คือมีทั้งความกุ๊กกิ๊กที่ไม่หายไป
เรื่องก็จะแบบเป็นแนวชีวิตของสังคมยุคนี้มากกว่า

ก็เฉยทำหน้าที่ของเราดีสุดแล้ว
ในการแสดงก็คือเต็มที่แล้ว

ก็น่าจะเป็นพรมลิขิตนี่แหละครับของพี่หน่องก็ยังคุยกันอยู่บ่อยครับว่า
บทมาแล้วนะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเตรียมจะ fitting หรือเตรียมจะเปิดกล้องนะอะไรอย่างนี้ครับ

ให้ทางนี้ถามได้ไหมจะอย่างนี้ตลอดเลย
ไม่ได้เห็นเลยโยงว่าไงครับผม
กักอย่างนี้เหรอไม่มีเบลล่าเป็นน้องสาว